นี่ก็เหมือนกันพี่เบิร์ตเป็นเรื่องมองต่างมุมเหมือนกันนะครับ
คุณป้าท่านหนึ่งเป็นข้าราชการครูเกษียณอายุราชการนะคะ
ท่านเนี่ยรักหมามากแล้วท่านเนี่ยเอาอาหารเนี่ยไปให้หมาจรจัด
แต่ถ้าเกิดว่าคือรถที่ผ่านมาผ่านไปจะมาชนหมา
สิ่งที่คุณป้าทำคือลักษณะด่าเขาเอาก้อนหินเครื่องใส่เขา
ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเฮ้ยรักหมาได้แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ

คุณป้าแกร้องว้ายอย่างนั้นนะนะ
คืออันตรายทั้งคนทั้งหมาเลยเห็นไหมคะ
แกยกเท้าจะเตะรถจะถีบรถแล้วมีรายงานข่าว
วันดีคืนดีคุณป้าแกเอาก้อนหินไปคว่างปลาใส่รถ
เห็นไหมคะ เออเอาเอาปลาใส่กล้องด้วยมั้งอะ นั่นนั่นนั่นนั่น
เนี่ยค่ะ โอ้ แกตะโกนด่าคนที่ขับรถไปมาแถวนั้นด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ยอมหยุดรถให้หมาข้ามเนี่ยนี่แหละค่ะ
ถึงบอกว่าเป็นเรื่องที่มองสองมุมเพราะบางคนก็ชื่นชมสิ่งที่แกทำ
โดยเฉพาะคนที่รักหมาว่าเออแกเป็นห่วงหมากลัวหมาโดนรถชน
แต่คนที่เขาขับรถแถวนั้นก็บอกว่ามันอันตราย
แล้วคุณจะมาปาก้อนหินใส่รถผมทำไมใส่รถฉันทำไม
คุณผู้ชมจุดเกิดเหตุก่อนเลยก็คือบริเวณอนุสวรี
รัชกาลที่หกริมถนนสุขุมวิทย์กิโลเมตรที่หกตำบลสัตหีบ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะคะคุณป้าท่านนี้ชื่อว่าป้าวานิดา
แกพาหมาเดินข้ามถนนแบบหวาดเสียวไม่กลัวที่จะโดนรถชนเลยนะคะ
แถมยกเท้าใส่แล้วก็ตะโกนด่าปลาก้อนหินใส่รถ
ที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้นด้วยคือคนแถวนั้นรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้
ของป้ามันอันตรายซ้ำร้ายยังเป็นการทำร้ายผู้อื่นอีกด้วยนะคะ
แต่หลายคนที่เขาอยู่บริเวณนี้เขาบอกว่าป้าแกทำแบบนี้เป็นประจำ
คุ้นชินพฤติกรรมของป้าหมดและไม่มีใครติดใจเอาความแหม
แต่คนที่เขาไม่ได้อยู่แถวนั้นเขาไม่เข้าใจนะพี่เบิร์ต
คนอื่นที่เขาผ่านมานะฮะ เขาไม่รู้เรื่องหรอกนะคะ
หลายคนบางคนทราบซึ้งในมุมของความรักที่คุณป้ามีให้กับหมานะคะ
ป้าแกเป็นอดีตครูของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
เกษียณอายุราชการครูแกอุทิศทั้งเงินเวลามาดูแลสุนัขจรจัดเหล่านี้
หาอาหารมาเลี้ยงทั้งสามมื้อแล้วก็คอยดูแลมัน
โดยเฉพาะเวลาที่มันวิ่งข้ามถ
นนหน้าแกก็จะกันเมื่อสักครู่แบบเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ
แม้ชาวบ้านบางคนจะตำหนิแต่ป้าก็ยังทำเพราะเป็นห่วงสุนัข
ไม่อยากให้สุนัขหรือหมาเหล่านั้นโดนรถชนตาย
ส่วนที่มาดูแลพวกมันเป็นเหมือนเจ้าของเนี่ย
เพราะไม่อยากให้มันถูกจับไปอยู่ในศูนย์ดูแลสุนัขจรจัด
เข้าใจสิ่งที่ป้าทำมุมคนรักหมา

แต่บางคนที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยนะเขาก็มองอีกมุมหนึ่งไงฮะ
เอาล่ะถ้าเกิดว่าป้ารักหมาจริงนะคะอยากแนะนำ
ลองไปหาที่ที่มันปลอดภัยให้มันอยู่ไหมหรือว่ายังไง

ถ้าเกิดว่ามาเลี้ยงกันแบบนี้บนถนนแบบนี้
แล้วปลาก้อนหินใส่รถคันอื่นแบบนี้เนี่ยไม่ได้นะพี่เบิร์ต คุณป้าเองอันตรายนะ ต้องต้องด้วยความเคารพนะครับคุณป้าคือรักหมาผมก็ชื่น
ชมคุณป้านะครับแต่เรื่องปลาก้อนหินกับไปกระโดดกินกล่องแก้ว
อยู่บนถนนเนี่ยผมเป็นห่วงคุณป้านะ
ใช่นะคะเรามีลูกเนี่ยรักลูกให้ถูกทาง
ป้ามีหมาก็รักหมาให้ถูกทางนะ ถูกต้องถูกต้อง